สมุทรปราการครับน้องทนไม่ไหวแล้ว
ต่อให้เป็นพี่ชายแท้คลานกันตามออกมาก็ตาม

น้องชายทนไม่ไหวครับกระทืบพี่คารถพยาบาล
อุ้ยเพราะอะไรดูเหตุการณ์ครับ
เห็นไหม เห็นไหมคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ คือ พารถพยาบาลจริง
ตัวของคนที่ถูกกระทืบเนี่ยเป็นพี่ชายนะครับ
พาตัวมาขึ้นรถพยาบาล
หลังจากนั้นน้องชายมาแล้วครับลูกศรสีแดงชี้ครับ
มาตะโกนด่าชี้หน้าอยู่แป๊บนึง
แล้วก็ทนไม่ไหวพอพี่เด้งตัวขึ้นมาก็นี่ฮะ

ขึ้นมาบนรถแล้วถีบกระทืบเลยครับ
พี่พยายามจะสู้นะฮะแต่ว่าติดตรงที่ว่ามันมีสายรัดข้อมือ

นี่ปิดประตูแล้วยังยังฮะ
พยายามที่จะดิ้นครับถ้างั้นเปิดก็ได้

เปิดเปิดปิดปิดเจ้าหน้าที่บนรถพยาบาลก็กลัว
เดี๋ยวข้าวของบนรถจะพังห้ามไม่อยู่
พอลงไปเสร็จปั๊บนึกว่าจะมีการกระทืบชกต่อยกันอีก
ลงไปเสร็จพี่น้องยืนจ้องหน้ากัน

แล้วตำรวจมาเป็นกรรมการห้ามทับครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการครับ
น้องชายคือนายประสิทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ส่วนคนที่ถูกกระทืบพี่ชายคนนี้เนี่ยนะครับชื่อว่านายก้าววีรพลอายุ สามสิบสี่ เป็นพี่น้องกันแท้ๆ
ที่น้องมากระทืบพี่ชายเพราะเชื่อว่า
พี่เนี่ยเสพยาเมายาแล้วหลอนจนเผาบ้าน

เดี๋ยวลองดูภาพความเสียหายภายในบ้านก็ได้นะครับ

ตอนที่ไฟไหม้มีควันมีไฟ
แล้วพอดับไฟได้เข้าไปเนี่ยโอ้โหมันดำเป็นตอตะโกไปหมดเลยอะ

โมงเช้าตัวของพี่ชายเนี่ยกลับมาที่บ้าน

คือเหมือนกับว่าพี่ชายเนี่ยทำงานออกเรือ

กลับมาตอนเก้าโมงเมื่อวานนี้มาทุบประตูบ้าน
น้องชายบอกโอ้โหคุณนักข่าวทุบประตู
จนประตูเกือบจะแตกกระจกเกือบร้าว
หลังจากนั้นก็ร้องไห้และพูดจาโวยวายอยู่คนเดียว
ออกไปนอกบ้านพอจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ถังขยะเข้ามารอบนี้
หลบอยู่ในมุมบ้านแล้วก็สูบยา
อันนี้น้องชายบอกนะครับคุณ ผู้ชม ค่ะ

นอนกับเมียเขาสักพักหนึ่งเมียถามว่า

พอจะลงมาจากชั้นสองควันมันเต็มไปหมด

ตัวพี่ชายเนี่ยวิ่งขวักขวายอยู่หน้าบ้านครับ

ว่าทำไมเขาต้องทำร้ายกระทืบพี่ชายครับ ก็คือว่าแม่ผมขอไว้ก่อนตายก็คือว่าอย่าไปทำพี่นะก็คือว่าต่างคนต่างอยู่ผมบอกได้
ผมให้เพราะเขาขอไว้ก่อนตายผมก็ให้เขา นายขออีกรอบที่เราขึ้นไปกระทืบพี่ชายนะเพราะอะไร ทำไมเป็น
ผมไม่รู้หรอกจริง มันเผาบ้าน โมโหเรื่องอะไร
บ้านมันแท้เนี่ยบ้านมันแท้บ้านพี่ก็

มันเกินคนพี่มันต้องใช้คำพูดไหน
พี่ชายเราเถียงอะไรไหมตอนที่เราขึ้นไป

ทนไม่ไหวนะฮะพอเห็นสภาพแบบนี้ก็เลยเป็นที่มา
ตอนที่ตามไปกระทืบบนรถพยาบาลนั่นเองนะครับ

ในเก้าคนที่ถูกกระทืบ

พาไปโรงพัก ตัดภาพไปโรงพัก

ในเบื้องต้นครับคุมตัวไปนั่งสอบปากคำ

อันนี้ นายก้าวยอมรับเพราะตรวจฉี่แล้วม่วงครับแต่สิ่งที่นายก้าวไม่ยอมรับคือ
เขาไม่ได้เผาบ้านเขายืนยันนะคุณผู้ชมคุณมิ้นเขาบอกว่าคือผมคิดว่าน่าจะเป็น
ก้นบุหรี่หรือเปล่าใครจะไปเผาบ้านของแม่ถ้าเผาแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหน
ถ้าไม่ใช่ก้นบุหรี่เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ สงสัยมีคนมาเผาบ้านแล้วโยนความผิด ค่ะ
มาให้เขาหรือเปล่า เขาสงสัยแบบนี้นะฮะ ตอนที่ให้การเขาบอกเขามีสติแล้วด้วย สงสัยเหรอคะ อ๋อค่ะ

ปิดคุณมิ้นคุณผู้ชมดูพร้อมกันฮะ
วันที่ เก้า เดือน สิบสอง ก็คือ เก้า ธันวาเมื่อวานนี้ สิบโมงครึ่งครับ
ช่วงที่เกิดเหตุคลิปนี้จะเห็นว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เห็นไหมวงกลมสีแดงเอาไว้ ควันใช่ไหมนั่นน่ะ
ควันไฟสีดำครับมันพวยพุ่งขึ้นไปครับ
และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะเห็นว่าในก้าวถอดเสื้อ
คือวิ่งออกจากบ้านด้วยท่าทีแตกตื่นวิ่งไปแล้วเห็นไหมฮะ
วิ่งไปแล้วเลี้ยวออกไปทางขวานี่ซูมภาพใกล้ๆ
วงจรปิดอีกมุมครับในก้าววิ่งไปเสร็จปั๊บ
มีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์อยู่สักพักเจ้าตัววิ่งตรงไปที่เสาไฟหมู่บ้าน
ไปหยิบ ถัง ดับเพลิงสอง ถัง ตัดภาพมาตรงนี้ครับ อ๋อ วิ่งไปวิน ค่ะ
แล้วก็วิ่งย้อนกลับไปที่บ้านหลังที่ไฟไหม้นั่นแหละฮะ
เป็นคลิปจังหวะที่มีจังหวะชุลมุนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็คือจังหวะตอนที่น้องชายคิดว่าพี่เนี่ยเผาบ้าน
เพราะว่าชัดเจนฮะคือเสื้อผ้าไม่ใส่ตรงนี้
พาขึ้นมารถพยาบาลเพราะเหมือนว่าจะบาดเจ็บสำลักควันด้วย
แล้วก็เลยโดนน้องชายกระทืบเนี่ยนะครับ
ตลอดเวลาอาการของนายก้าวคล้ายกับคนมึนเมา
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์หลักฐานที่ชัดเจนครับ
ว่าตกลงแล้วใครเป็นคนเผาบ้านจนเกิดความเสียหายกันแน่
โชคดีมากว่าตำรวจเข้ามาห้ามทัน
ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องชายกับพี่ชายจะไปจบกันตรงไหนนะฮะ
กลัวจะต้องเรียกรถพยาบาลมาอีกสักคันนึงเนี่ยสิคะ